จะเล่าต่อไปนี้ขออนุญาตสายหน้าแล้วก็ถอนหายใจหนึ่งครั้งนะคะ
คุณผู้ชมคะในขณะที่เด็กมัธยมส่วนหนึ่งของประเทศเนี่ยชูสามนิ้วแสดงออกความคิดเห็นทางการเมือง
แต่วัยรุ่นมัธยมที่อุบลราชธานีสามนิ้วเหมือนกันแต่เพิ่มเลขหนึ่งเข้ามาหนึ่งต่อสามคุณ
คือแบบนี้ค่ะนี่เห็นไหมล่าสุดสามคลิปสามคู่
จังสุดสามหนึ่งจังสุดเนี่ยคือจังอะไรคุณผู้ชมเติมเองนะ
สามต่อหนึ่งแล้วคลิปนี้เพื่อนนั่นแหละเพื่อนด้วยกันถ่ายไว้
เกลียนทั้งนั้นเลยอะแปลว่าอะไรแปลว่ายังเป็นมัธยมอยู่เลย
ตำรวจสพเมืองอุบลธานีก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วนะคะ
คุณดูสิเนี่ยเป็นคลิปที่เพื่อนถ่าย

ถูกเพื่อนก็แชร์ต่อกันคือเล่าแบบนี้ค่ะ
ตรงจุดนี้เป็นศูนย์การค้าบนถนนชายางกูล
เมืองอุบลราชธานีใช่ไหมคุณสุภาษา
มีอยู่ที่เดียว คือลักษณะห้างเนี้ยนะคะ เออ
เขาจะเป็นห้างตัวห้างและด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นลานขายอาหารตอนกลางคืน
มีร้านเหล้าอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม มีร้านเหล้ามีร้านหมูกระทะมีอะไรอย่างเงี้ยวัยรุ่น

เป็นจุดศูนย์รวมวัยรุ่นมีร้านแจ่วฮอนมีร้านเนื้อย่างเกาหลีอะไรก็ว่าไป
จุดนี้แหละค่ะคาดว่าน่าจะเป็นจุดเกิดเหตุ
ทีนี้เขาก็ผู้ประกอบการเขาก็ตั้งเป็นร้านอาหารใช่ไหม
คุณผู้ชมเป็นห้องน้ำห้องเดียวเนี่ยค่ะ
คือตอนนี้ผู้ดูแลบอกว่าปิดเอาไว้เพราะว่ายังไม่มีใครมาประมูล
เพื่อที่จะเปิดให้บริการคือต้องมีคนมาประมูล
แล้วก็เก็บค่าเข้าห้องน้ำอะไรแบบนี้นะคะ
ปรากฏว่าจริงล็อกไว้แต่ตำรวจบอกว่าพอไปถึงมันไม่ล็อกฮะ
ห้องน้ำตรงจุดนี้แหละคาดว่าน่าจะเป็นจุดเกิดเหตุ
ผู้ดูแลอ้างว่าปิดล็อกไว้แล้วไม่มีใครมาประมูลบริการให้ห้องน้ำ
แล้วก็ไม่ทราบว่ากลุ่มวัยรุ่นลักลอบเข้ามามั่วสุมตรงนี้หรือไม่อย่างไร
ทีนี้พันธุ์ตำรวจเอกพัทรพลโพธิอะผู้กำกับสพเมืองอุบลราชธานีบอกว่า
ตอนนี้ได้สั่งการให้ชุดสืบสวนออกตามหาวัยรุ่นที่ปรากฏในคลิป

ตอนนี้ตอนนี้ผู้กำกับบอกว่าพอจะทราบชื่อบ้างแล้วว่าเป็นใครอย่างไร
ผู้กำกับบอกว่าตามที่ชาวเน็ต วิพากษ์วิจารณ์แสดงความคิดเห็นว่าน่าจะเป็นเด็กมัธยม
ผู้กำกับบอกว่าใช่คุณเป็นเด็กมัธยมที่มามั่วเซ็กกันแบบนี้
ผู้หญิงนี่คือผมสั้นสั้นเนี่ยใต้หู
คอซองใช่ไหมก็คือมต้นเอาง่ายส่วนความผิดเนี่ยภูมิกับบอกว่า
เป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะคะนำสิ่งลามกอนาจารย์เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ส่วนคนที่ปรากฏในคลิปเนี่ยก็ความผิดข้อหาคืออนาจารย์
ส่วนใครที่เห็นคลิปแล้วแชร์ต่อแชร์ต่อแชร์ต่อ
ภูมิกับสพเมืองอุบลราชธานีบอกว่าผิดเหมือนกันในข้อหามินประมาท
แล้วก็เป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะคะ เหนือสิ่งอื่นใด
ถ้าพ่อแม่เห็นคลิปแล้วคงจะโอ้โห ปวดหัว เสียใจทีเดียวนะ นะครับ เศร้าใจนะ อืม ใช่ นะคะ